ชุมชนด่านเกวียนตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมา
ชุมชนเครื่องปั้นดินเผาแห่งลุ่มแม่น้ำมูลที่นำดินจากแม่น้ำมูลมาทำเครื่องปั้นดินเผา
ซึ่งมีการเรียนรู้และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวคา
โดยชาวคาคือกลุ่มชนพื้นเมืองตระกูลมอนเขมร
แลกเปลี่ยนกรรมวิธีการผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้กับชาวด่านเกวียน
ได้ส่งต่อความรู้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานสืบมา
ซึ่งแรกเริ่มจะเป็นการทำเครื่องปั้นดินเผาเพื่อใช้ประโยชน์ในครัวเรือน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน